ข่าวแรกนี้เราไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตไฮเทค
ตอบโจทย์คนยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กันบ้างนะครับ

ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยได้เลยฮะ
สินค้าหลากหลายชนิดวางบนเชลฟ
ในร้านสะดวกซื้อยุคดิจิตอลแบบนี้
ไม่ต้องต่อแถวรอชำระเงินให้เสียเวลาค่ะ
เพียงแค่หยิบเดินมาที่เคาน์เตอร์
แล้วชำระเงินเพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆ
ไม่ถึง สามสิบ วินาทีก็ได้สินค้าแล้วค่ะ

หรือเลือกช็อปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวได้

หรือตามหาผู้อุปถัมภ์น้องหมา

เพราะร้านค้าตั้งใจนำเทคโนโลยี
มาสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นสวัสดีค่ะ

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ

ออกแบบมาให้สอดรับกับไลฟ์สไตล์
ของลูกค้าในยุค สี่จุดศูนย์ ทั้งสิ้นค่ะ
ทุกคนกระโดดเข้าสู่ดิจิทัลกันหมดแล้ว
คำว่า สี่จุดศูนย์ ไม่ใช่แค่ แนวโน้ม

เพราะฉะนั้นเซเว่นอีเลฟเว่นเมืองไทยเนี่ย

ความต้องการของลูกค้าอย่างลึกซึ้งในยุคใหม่

ให้กับลูกค้าในรูปแบบใหม่ๆ
นี่คือแรงจูงใจที่เราทำร้านสาขา
เพื่อให้สอดคล้องกับการประหยัดพลังงาน

เพื่อส่งเสริมการลดใช้รถยนต์ส่วนตัว
สถานีชาร์จไฟสำหรับรถยนต์ระบบไฟฟ้า

เพิ่มความสว่างบนชั้นวางของ
และยังนำสมาร์ทโฟนมาใช้ในการซื้อสินค้า
รวมทั้งชำระเงินให้มากขึ้น
เลือกซื้อสินค้าในในระบบออนไลน์
แต่มาเอาของที่ออฟไลน์ออฟไลน์คือตัวเรา
แต่ที่นี่สามารถออนไลน์และออฟไลน์ที่นี่เลย
แต่ถ้าที่อื่นอาจจะออนไลน์ที่หนึ่ง
แล้วไปรับในสินค้าในร้านที่ตัวเองต้องการ

ไปรับที่รามอินทราหน้าปากซอยอย่างเงี้ยก็ทำได้

มากกว่าสาขาอื่น สองถึงสาม เท่า
เพื่อทดลองก่อนนำร่องสู่หัวเมืองใหญ่
ซึ่งเตรียมขยายและปรับปรุงอีกกว่า หนึ่งพันสามร้อย สาขา
ให้เข้าสู่ยุคดิจิตอล

ผู้บริโภคนิยมเลือกชำระสินค้าด้วยตัวเอง

ในรูปแบบสังคมไร้เงินสด

และเสียเวลายืนต่อคิว
เพียงเดินมาที่ช่องชำระเงินด้วยตัวเอง

จากนั้นใบเสร็จก็จะปรากฏทันที

ก็อาจจะไม่ได้ซื้อของเลยอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าพอมีนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาค่ะ
ก็ทำให้สะดวกกับลูกค้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ร่วมกันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้งแบบสังคมไร้เงินสด
รองรับการใช้งานได้ทั้งชาวไทยและต่างชาติ

ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์